ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดแพร่หน่อยนะครับเพิ่งเกิดขึ้นนี่เองนะฮะ ค่ะ
วันนี้นี่เองนะครับมีผู้ที่เสียชีวิตอยู่สองศพในบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอวังชิ้นที่จังหวัดแพร่
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงค่ะนะผู้ชายอายุหกสิบแปดและผู้หญิงอายุสี่สิบ
นี่ฮะสพสรอยนะครับที่อำเภอวังชิ้นนะครับไปตรวจสอบบ้านพักในตะบนป่าศักดิ์นะครับ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะผู้ที่เสียชีวิตผู้หญิงเนี่ยชื่อนางสาริกานะครับ
อายุสี่สิบปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ สภาพศพลักษณะคือเปลือยกายแล้วก็จมกองเลือดอยู่มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดที่ลำตัว สิบห้าแผล
โอ้โห นี่นะฮะ ส่วนที่ปลายเท้าเนี่ยมีมีดปอกผลไม้ยาวยี่สิบเซนติเมตรตกอยู่ เนี่ยสิบห้าแผลคือรายงานข่าวบอกว่า รวมๆยี่สิบแผลอยู่เหมือนกันนะฮะ
นี้ชื่อในปันอายุหกสิบแปดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เหมือนกัน
แต่สภาพศพลักษณะเสียชีวิตโดยมีน้ำลายฟูมปากอยู่
แล้วก็นอนอยู่บนที่นอน ทีนี้พอรู้ข่าวว่ามีคนเสียชีวิตตรงนี้เนี่ย ค่ะ
ภรรยาของในปันนะในปันอายุหกสิบแปดภรรยาอายุหกสิบหก ก็มาดูที่เกิดเหตุ
คือคุณป้าเนี่ยบอกว่าตัวป้ากับสามีคือในปันเนี่ยเปิดร้านขายข้าว
อยู่ที่ถนนในหมู่บ้านนะเป็นลักษณะเป็นร้านค้าของถนนในหมู่บ้าน
ทุกวันตอนเช้าป้ากับลุงปันเนี่ยก็จะไปช่วยกันทำกับข้าวที่ร้าน
ไปขายของกันตั้งแต่เช้ามืด กินข้าวตอนเช้าเช้าอะไรกันเสร็จเนี่ยนะฮะ

มาที่บ้านอย่างนี้ทุกวันแล้วจะกลับไปอีกครั้งที่ร้านก็คือตอนเที่ยง
เพราะว่าร้านเนี่ยเขาอยู่หน้าหมู่บ้านนะฮะ ป้าก็ไม่เคยเห็นมีอะไรผิดสังเกตนะ
แต่มีวันนี้ผิดสังเกต คือ พอสามีกลับมาที่บ้านเหมือนกับทุกวันตอนเช้าเช้าเนี่ยนะ
พอจัดของจัดของทำอะไรเสร็จตอนเช้ามืดเนี่ยแปดโมงเช้ากลับมาที่บ้าน

แต่วันนี้สามีไม่กลับไม่กลับมาที่ร้าน
ป้าแกก็เลยบอกว่าสงสัยก็เลยกลับมาดูที่บ้าน ไม่เจอที่บ้าน
ไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านของลูกปลูกอยู่ในรั้วเดียวกันนะ
แต่ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ล็อกประตูแล้วมีผ้ามาปิดอยู่ตามช่องอิดบล็อกต่างจนมองไม่เห็น
ได้ยินเสียงจากในบ้าน ทีแรกคิดว่าสามีมาแอบนอนอยู่เสียงเหมือนนอนกรน
เคาะยังไงก็ไม่มีเสียงตอบรับออกมา
เห็นท่าไม่ค่อยดีเลยไปบอกเพื่อนบ้านให้มาช่วยงัดประตูดูให้หน่อย
พอเพื่อนบ้านมางัดประตูครับท่านผู้ชมครับ ป้าบอกเจอลุงปันสามีเนี่ยนอนน้ำลายฟูมปากอยู่
ตอนนั้นยังยังพอจะมีสติอยู่ยังไม่ถึงขั้นเสียชีวิตก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
แต่มาถึงไม่ทันฮะคือพอมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าลุงปันเสียชีวิตแล้ว
แต่มันไม่ใช่มีแค่ลุงปั่นเนี่ยในบ้านเนี่ย มีผู้หญิงอีกคนนึงด้วยซึ่งป้าเนียงภรรยาลุงปั่นบอกว่า คือเป็นผู้หญิงในหมู่บ้านเนี่ยแหละ
แต่ป้าไม่รู้เลยว่าไม่เคยระแคะระคายเลยว่าเขาแอบมาเจอกันมาคบกันหรืออะไรยังไง
เพราะทุกวันตอนเช้าพอจัดร้านทำร้านเสร็จ สามีจะบอกแวะมาดูไก่ที่บ้าน แล้วตอนเที่ยงจะกลับไปกินข้าวเที่ยงที่ร้าน ค่ะ
เนี่ยเพิ่งมารู้ว่าเอ้าที่กลับมาเนี่ยคือ ไม่รู้ว่ามามาอยู่ที่บ้านของลูกอีกหลังนึงอยู่ในรั้วเดียวกันอะ แล้วอยู่กับผู้หญิงคนนี้
โอ้โหแต่เลือดนี่อาบไปหมดเลยอะ แต่วันนี้มันเกิดอะไรขึ้นป้าบอกป้าไม่รู้อยู่ดีๆเนี่ยตายสองศพเลย ค่ะ
ส่วน ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ลุงปันเองยังมีลมหายใจอยู่นะฮะตอน ที่ป้าแกไปตามเนี่ยช่วงแรกลักษณะคือน้ำลายฟูมปากก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือกันแต่ก็ไม่ทันแล้วครับ ค่ะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยมีรอยเลือดที่ลักษณะเลือดมันเริ่มแห้งแล้วตามตัวเนี่ย
แล้วมีบาดแผลถูกแทงเนี่ยเยอะแยะไปหมดประมาณสิบห้าเกือบยี่สิบแผลได้อะ
เท่าที่ทราบก็คือหญิงสาวคนนี้เขาเลิกกับสามีแล้วนะสามีอยู่จังหวัดอื่นอยู่ต่างจังหวัด
มาอยู่ที่เนี่ยหลังจากเลิกกับสามีที่แพร่เนี่ยได้สองปีแล้วไม่รู้ว่าแอบมาคบหรือแอบมารู้จักอะไรกับลุงปั่นได้ยังไง
มาเจอกันตรงนี้อะไรได้ยังไงแล้วจะไปทะเลาะอะไรกันเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกัน
คือชาวบ้านหรือว่าผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกยังงงกันอยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ขนาดภรรยาลุงปั่นยังงงเลยอะ
รู้เรื่องเหมือนกันว่าเขาไปรู้จักกันได้ยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่คงต้องไปชนะสูตรแล้วก็ตรวจสอบต่อครับว่าไอ้ร่องรอยต่างอย่างลักษณะผู้หญิงถูกแทงเนี่ย
ร่วมยี่สิบแผลเนี่ยมีดที่ตกอยู่เนี่ยมันมีลายมืออะไรยังไงใครบ้าง หรือลุงปันเนี่ยน้ำลายฟูมปากมันเกิดจากอะไรยังไง อยู่บ้าง